สั้นนี้นะฮะเร็วแรงทะลุกำแพงบ้านเลย
ช่วงโค้งหักศอกเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
เข้าไปแล้วนะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสามกว่า
ของวันที่หกพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ถนนณนครอำเภอเมืองนราธิวาสนะครับ
คุณผู้ชมฮะโค้งนี้เป็นโค้งเก้าสิบองศาหักศอกจริง
คนขับไม่น่าจะชินเส้นทางหรืออาจจะไม่ใช่คนในพื้นที่นะฮะ

แต่ก่อนให้คนเช่าอยู่มันก็เกิดอุบัติเหตุแบบนี้
ตอนหลังเจ้าของทิ้งร้างไว้เลยไม่มีคนเช่าแล้วด้วยนะฮะ

ถนนหรืออะไรดีถนนมันหักศอกจริงนะ
ก็เป็นคลิปมาเตือนเป็นอุทาหรณ์ให้แก่คนที่ดูคลิปนี้นะครับ